ซึ่งเธอบอกว่ามีช่วงที่เธอนอนตีหนึ่งตีสอง
แล้วก็ตื่นเอาเก้าโมงแล้วตอนนอนเนี่ยก็นอนไม่ค่อยหลับ
นอนหลับไม่สนิทด้วยคุณผู้ชม สุดท้ายมันเป็นผื่นขึ้นมานูนๆเต็มตัวเลยฮะ เออโอ้โฮ เฮ้ย
โอ้โหดูดิคุณผู้ชมเป็นปื้นแดงแบบนี้
ข่าวข่าวลักษณะใกล้เคียงกันนี้
เราเคยอ่านมาหลายชนบุรีอะไรประมาณนี้
ที่ตอนนั้นทำงานหนักนอนก็ไม่ค่อยได้นอน

ลักษณะอาจจะคล้ายกับเคสของคุณนัตตี้พลอยชมพูนี่แหละครับ

บิวตี้บล็อกเกอร์วัย สามสิบห้า ปีที่ผื่นแดงขึ้นเต็มตัว
ทั้งแขนทั้งขาเลยไปถึงหน้าอกอะ

บอกว่าอาการมันเริ่มเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคม
ตอนเย็นเนี่ยเธอรู้สึกเหมือนชื้น

แล้วก็คันยิบยิบยิบยิบตามตัวนะ
สักพักลามไปหน้าลามไปแขนไปที่ขา
พอเที่ยงคืนทีนี้เต็มตัวแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เหมือนมีมดเป็นพันตัวมาลุมกัดเธอ
เหมือนเข็มหลายเล่มมาทิ่มอยู่
ตีหนึ่งไม่ไหวแล้วนอนไม่ได้แล้ว

เพราะว่าผื่นมันขึ้นมาถึงหูหนังหัวด้วย
หมอก็ฉีดยาให้เข็มหนึ่งให้ยาแก้แพ้มากิน
เธอบอกฉีดยาไปได้สามสิบนาทีผื่นแดงเนี่ยมันค่อยหายไปนะคุณผู้ชม
แล้วก็กลับมาเธอก็กลับมาที่บ้าน
ก็ยังคันยิบอยู่ตามตัวด้วยนะ
ครึ่งวันผ่านไปรู้สึกว่าผื่นแดงหายไป
เธอก็บอกตอนนั้นร่างกายเธอก็ปกตินะ

แต่เชื่อว่าสาเหตุเนี่ยนอนน้อยแหละ
แล้วก็หักโหมในการออกกำลังกายด้วย
เพราะช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอนอนไม่เพียงพอ
นอนตีหนึ่งตีสองหลับก็ไม่ค่อยสนิทอะนอนนอนตื่น

แล้วจะไปตื่นเอาช่วงเก้าโมงสิบโมงเช้าครับ

ไม่รู้เหมือนกันทำไมรอบนี้มันกลับมาอีกครับ

เป็นปื้นแดงเลยนะถ้าขึ้นตามหน้านี่ก็แย่เลย

เรื่องนี้แพทย์หญิงไพลินพวงเพชรครับ
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมสถาบันโรคผิวหนัง

บอกว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยคือลมพิษเฉียบพลัน

การนอนน้อยไม่ใช่สาเหตุหลักครับ
แต่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคได้

แนวทางป้องกันเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันก็ไม่ได้มีชัดเจนนะนะ
เพราะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคุณนัตตี้เนี่ยเขาแพ้อะไร
แนวทางรักษาคือแพทย์ก็จะให้ยามาเบื้องต้นก่อน

ที่จิ้มตามตัวแล้วดูว่าเราแพ้อะไรนะคุณผู้ชม
รวมไปถึงโอ้โหดูหลังขา

โอ้มันขึ้นมาถึงต้นขาไปน่องเลยนะ
เหมือนเหมือนคนนั้นที่เราคุยกันนะน้ำแข็ง
เหมือนเลยนะอาการเหมือนเลยนะโอ้โหต้องรักษา

แล้วก็สังเกตว่าคุณกินอะไรแล้วมีอาการแพ้ก็อย่าไปกินซ้ำนะฮะ

คือเหมือนกับว่านอนตีหนึ่งตีสองเยอะแล้วมันก็จะเป็นปื้นแดง

ช่วงนั้นก็คือทานยากินยาแต่ก็มาปรับตารางชีวิตการนอน

ช่วงนั้นควรเป็นช่วงเวลาที่หลับสนิท
แล้วร่างกายมันก็จะฟื้นฟูแล้วก็จะซ่อมซ่อมสร้างส่วนต่างๆ

แล้วก็ตื่นมาดูข่าวเช้าหัวเขียวด้วย
ห้าครึ่ง หล่อแล้วยังพูดจาดีมีประโยชน์